ตามความคืบหน้ากันต่อค่ะสำหรับกรณีที่
รถเก๋งระเบิดนะคะในค่ายตชดจังหวัดระนอง
ทำให้สิบเอกสุพัฒนาชัยเสียชีวิตนะคะ
ทางด้านของคนใกล้ชิดคาดว่าน่าจะเป็นเรื่องของการลอบสังหาร
ค่ะประเด็นที่บอกว่ามันเป็นลักษณะของระเบิด
ที่สิบเอกสุพัฒนาชัยเก็บเอาไว้ในรถ
แล้วเกิดระเบิดเป็นอุบัติเหตุทำให้เสียชีวิตเนี่ย

แต่ทางตำรวจสพเมืองระนองก็บอกว่า

เราก็ส่งนักข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะคะ

สิบเอกสุพัฒนาชัยมากประสิทธิ์

ทางครอบครัวก็เชื่อว่าถูกรอบสังหาร
คนสนิทก็เชื่อว่าถูกลอบสังหารเหมือนกันค่ะ
คนสนิทเขาบอกแบบนี้นะคะว่าครั้งสุดท้ายที่สิบเอกสุพัฒนาชัยไปหาก็คือหนึ่งตุลาคมที่ผ่านมา
แล้วก็เล่าให้ฟังว่าพอลงปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่เนี่ยนะ
หลังจากไปประจำค่ายต่อชดสี่หนึ่งห้าเนี่ยมีภารกิจก็คือเป็นหน่วยข่าวกรอง
เกี่ยวกับการตรวจสอบเส้นทางการลำเลียงยาเสพติด
ก็เลยอาจจะทำให้มีคนที่มีอิทธิพลในพื้นที่ไม่พอใจค่ะ
เพราะว่าสิบเอกสุพัฒนาชัยเป็นนายทหารหนุ่มไฟแรง
ลงพื้นที่กวาดล้างยาเสพติด
อกจากนี้คนสนิทก็ตั้งข้อสังเกตแบบนี้ค่ะว่า
คนก่อเหตุน่าจะเข้าไปติดตั้งระเบิด
ไปติดที่รถตอนที่รถจอดอยู่ในค่าย
เพราะก่อนเกิดเหตุเนี่ยผู้ตายเขาขับรถมาจากบ้านที่จังหวัดชุมพร
กลับมาที่ค่ายต่อชดสี่หนึ่งห้าช่วงค่ำสามตุลาคม
และสี่ตุลาคมก็จอดทิ้งไว้ในค่ายทั้งวัน

เพราะว่าต้องเดินทางไปมณฑนทหารบกสี่สิบสี่กองบัญชาการต้นสังกัด
เพื่อร่วมงานรับรองผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สี่สิบสี่ ที่เพิ่งมารับตำแหน่ง
แล้วก็เดินทางไปโดยรถของทางราชการนะคะ
มีเขาอะไรนะแต่ว่ารู้ว่าน้องไปทำงาน ไปทำงานเกี่ยวกับ จับพวก ยาอะไรอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยยาหรือว่า เกี่ยวกับไป ค้าแรงงานเถื่อนหรือว่าพวก เจ้า อะไรไอ้ ทรัพย์จำนำเถื่อนอะไรเงี้ยอยู่อย่างเงี้ยน้องจะทำงานอยู่
ตรงนี้แค่นั้นเองพี่มองว่าเกี่ยวกับเรื่องงานนั่นแหละแต่ว่าไป
โดนอะไรเราไม่รู้ตอนนั้นเกี่ยวกับงานน่าน่าจะ พี่ก็บอกประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ น่าจะจะอยู่ประมาณ ปืน
ปืนไม่เคยพกไม่เคยมีอะไรทั้งนั้น
รับประกันได้เลยตรงนี้ไม่ไม่มีแน่นอน

พี่บอกได้เลยว่าไม่มีเพราะคบกับน้องมากี่ปี

คือออกนักเลงบ้านๆคือไม่มีลูกกันลูกอะไรไม่มี

บางครั้งมาที่บ้านมันยังว่าพี่นะ
ก็เตือนน้องแล้วว่าเออถ้าว่างานบางงานถ้าเรารับไปนี่

เพราะว่าบางครั้งบางคราวถ้าวันนั้น

ทำงานประเภทนี้มันเสี่ยงซึ่งเราถ้าเอา
ชีวิตเข้าไปแลกนี่มันก็ไม่คุ้มนะ

เพื่อเร่งติดตามหาเบาะแสของผู้ก่อเหตุค่ะ
ตอนนี้อยู่ระหว่างรอผลตรวจชนิดระเบิด
จากเจ้าหน้าที่เก็บกู้วัตถุระเบิดนะคะ
จะได้สรุปสาเหตุว่าทางสิบเอกสุพัฒนาชัย

หรือเป็นการเสียชีวิตจากอุบัติเหตุ
เพราะต้องรายงานผลการตรวจระเบิด
ให้ทางผู้บัญชาการมณฑนฐานบกที่สี่สิบสี่รับทราบ
ตอนนี้ตำรวจยังไม่ตัดประเด็นไหนทิ้งเลยค่ะ

ของสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ก่อเหตุ

เพราะว่าผู้ตายย้ายราชการมา

พี่สาวของสิบเอกสุพัฒนาชัยผู้เสียชีวิต
นางสาวชยานันมากประสิทธิ์บอกว่า

โทรศัพท์มาแจ้งความคืบหน้าทางคดี
โดยบอกว่าตำรวจสรุปว่า
การเกิดเหตุนี้มาจากการลอบวางระเบิด
ส่วนระเบิดที่ผู้ไม่หวังดีใช้ในการก่อเหตุ
จะรู้ผลในวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคมนี้นะคะ
แต่สิ่งที่ทางครอบครัวต้องการมากที่สุดตอนนี้ก็คือ
อยากจะให้ตำรวจติดตามตัวผู้ก่อเหตุ

หรือไม่ก็แจ้งความคืบหน้าเรื่องคดีให้หน่อย
เพราะว่ากังวลค่ะว่าถ้าเสร็จจากงานศพแล้ว
กลัวว่าเรื่องจะเงียบจนไม่มีการจับกลุ่มผู้ก่อเหตุนะคะ
พี่สาวของผู้เสียชีวิตยอมรับว่าการที่เจ้าหน้าที่
ทหารต้นสังกัดมาร่วมงานศพทุกคืน
และแจ้งครอบครัวเรื่องของคดี
ทำให้ครอบครัวรู้สึกดีใจขึ้นมาระดับหนึ่งนะคะ

และคอยติดตามความคืบหน้าในการติดตามตัวผู้ก่อเหตุอย่างต่อเนื่องค่ะ ก็พี่สบายใจขึ้นเยอะนะเพราะว่า เขาไม่เขาไม่ได้ทอดทิ้งเขาไม่ทอดทิ้งเขาเขามาทุกคืน นะเขามาดูแลทุกคืน จะให้ทุกฝ่ายที่เกี่ยว
ช่วยให้เราให้ช่วยให้น้องพี่แบบ คือน้องพี่ตายยังไงก็คือ ช่วงนี้ก็มีหลายคดีนะครับที่เป็นปริศนาอยู่นะ